สุดท้ายสรุปแล้วตัวกินข้าวมีไหม นะฮะ นั่นสิ
จะกินข้าวกับแจ็คสันหวังหรือว่าทั้งสองทีมที่ไปเตะฟุตบอลศึกแดงเดือดมีไหม
เป็นเป็นบัตรแถมได้ไปทุกคนหรือเปล่าอ่าเออ
ล่าสุดก็มีคนไปเม้นถามคุณพิมริพายในไลฟ์ที่ขายของเมื่อคืน
เอายังไงเรื่องของตัวบอลเนี่ยมีกินข้าวไหมเขาก็ตอบมานะนะฮะ
เดี๋ยวมาไล่เลียงเหตุการณ์ก่อนเพราะว่าล่าสุดก็มี action ของทั้งสองทีมที่มีการออกแถลงการเช่นเดียวกัน ค่ะ
สโมสรฟุตบอลของทั้งสองทีมคุณผู้ชมครับนะฮะ
ที่เห็นสองทีมสมัครสมานสามัคคีกันขนาดนี้นะครับคือใจความของการออกแถลงการ
คือไม่ยอมรับในรูปแบบของเนื้อหาในการจำหน่ายบัตรในครั้งนี้ที่เป็นการชี้นำให้เข้าใจผิด
ถึงแม้ว่าบัตรเข้าชมการแข่งขันจะเป็นจริงเป็นของจริงก็ตามแต่จะไม่มีการรับประทานอาหารค่ำ
ที่ผู้โชคดีจะได้ไปพบกับนักเตะชุดใหญ่ของทีมทั้งสองสโมสรต่างก็มีความกังวลเกี่ยวกับการนำบัตรเข้าชมเนี่ย
จำหน่ายซ้ำในครั้งนี้และรู้สึกผิดหวังที่แฟนบอลได้รับข้อมูลที่ผิดพลาดเช่นนี้นะครับ
เช่นเดียวกันกับช่วงตีหนึ่งที่ผ่านมาคุณผู้ชมทีมหวังต้นสังกัดของแจ็คสันหวังเองก็ออกมายืนยันผ่านทางทวิตเตอร์เหมือนกันนะครับว่า
บัตรรับประทานอาหารกับแจ็คสันหวังหนึ่งในสมาชิกของวง ก็อตเซเว่น นั้นที่จะมาร่วมเล่นคอนเสิร์ตในเกมแดงเดือดไม่มีอยู่จริง
ไม่มีการขายตั๋วดังกล่าวนะครับอันนี้ก็ออกมาแถลงทั้งในส่วนของทีมฟุตบอลแล้วก็ในส่วนของต้นสังกัดของแจ็คสันหวังด้วย
ผู้จัดงานเขาออกมาออกข่าวอะตามนั้นแหละ
กินจุ๊บจิ๊บกิน กินจิ๊บ ให้
ทางสโมสรหรือว่าทางเอ่อทางคนขายตั๋วเขาก็ต้องออกมาบอกว่า
มันไม่มีตัวกินข้าวอยู่แล้วก็ถูกแล้วก็มันไม่มีตัวกินข้าวไง
ก็บอกไปหลายครั้งแล้วว่าเออมันไม่มีตั๋วกินข้าว
เออบางทีเราก็ต้องทาปากไปอะไรไปให้ปากมันแดงๆใช่ไหมล่ะ
คือแบบเราก็ต้องสวยกันต่อไงเพราะบางครั้งอะเราก็ต้อง
คือต่อต่อให้เรารู้สึกไงใช่ไหม
วันนั้นเราจะเป็นวันที่ไม่ดีหรือวันไหนวันไหนก็แล้วแต่
คือเราก็ต้องแบบ ถ้าพี่ยก ถ้าพี่คบกับหนูอะ หนี้ทั้งหมดน่ะหนูยกให้พี่เลยนะคะ
ย้อนนิดนึงนะสำหรับคุณผู้ชมที่อาจจะไม่ได้ติดตามก่อนหน้านี้คือ
นะฮะเอามาไลฟ์ขายในเพจของเขาแล้วก็บอกด้วยว่าเดี๋ยวใครซื้อนะ
เดี๋ยวจะเอารายชื่อของเพื่อนรักทุกคนที่ซื้อนะมาจับสลากแล้วก็จะไปทานข้าวมือพิเศษ
แจ็คสันหวังแล้วก็สโมสรฟุตบอลทั้งสองทีม
นักฟุตบอลมาทั้งทีมเลยคนก็เข้าไปเอฟกันเยอะ
แล้วก็กลายเป็นดราม่าบังเกิดนี่แหละคนก็เลยถามกันว่าสุดท้ายแล้ว
ยังไงจะมีตัวกินข้าวหรือเปล่าอะไรแบบนี้
ก็สุดท้ายเมื่อสักครู่ก็ได้ฟังไปแล้ว
คุณพิมพิพายก็บอกนะครับว่าจบเถอะเพราะว่าผู้จัดเขาบอกแล้ว
มันไม่มีตัวกินข้าวก็บอกตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่ามันไม่มีตัวกินข้าว
นะฮะก็ไม่มีนะฮะก็ถูกแล้วนะฮะ
ซึ่งสุดท้ายแล้วเขาก็บอกว่ามันไม่มีตัวกินข้าว
แต่ไอ้ บัตร ที่ ขายไปแล้วก็ คือใครที่เอฟไปแล้วก็ตามนั้นแหละ นะฮะแถม บัตรซ้อมแจ็ค สัน ตั๋วบอลยังไง อืม
ในส่วนของทั้งวันซ้อมแล้วก็วันแข่งจริงด้วย
แน่นอนนะฮะส่วนผู้จัดนะผู้จัดแมทนี้เองอย่างคุณวินิตเอง
เคลียร์ประเด็นดราม่าเกมแดงเดือดที่ประเทศไทย
ใจความก็บอกว่าโอ้โหตั้งแต่เริ่มงานดราม่าก็เริ่ม
ความคิดที่สบประมาทต่างก็มาจนเกือบจะถอดใจ
นะฮะแต่ก็เต็มที่กับทุกอย่างที่ทำนะ
ทำทุกอย่างไม่ให้บกพร่องไม่ให้เสียชื่อเสียงของคนไทย
ซึ่งความผิดพลาดไม่ว่าจะเป็นการสื่อสารใดส่วนไหนต่าง
ทั้งทางตรงทางอ้อมที่ผ่านมาผมขอน้อมรับน้อมรับแต่เพียงผู้เดียว
เอาเป็นว่าไม่ได้มีตัวกินข้าวใดทั้งศิลปินแล้วก็ทีม
แต่เขาอาจจะมีการไปทานข้าวสำหรับสปอนเซอร์อะไรก็สุดแท้แต่ของเขา
แต่ไม่มีการขายตั๋วให้คนที่ไปดูแมทนี้ไปกินข้าวกับศิลปินแล้วก็นักเตะแต่เขาคงจะมีแหละสปอนเซอร์รายใหญ่ไปทานข้าวก็เรื่องของเขา
พายเขาอาจจะได้ไปทานหรือเปล่าอันนี้เราไม่ทราบ อาจอาจจะได้ส่วนนั้นที่เป็นส่วนของสปอนเซอร์และจะแบ่งให้เพื่อนรักคำว่าเพื่อนรักนี่คือลูกค้านะคะอาจจะแบ่งให้เพื่อนรักที่จับสลากได้หรือเปล่า